กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้าเหตุที่เขื่อนลาว
เขื่อนที่ลาวแตกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเกือบหมื่นคนเลยนะคะ
ล่าสุดตัวเลขผู้สูญหายตอนนี้ลดลงจากเมื่อวานนะ
เมื่อวานอยู่ที่๑๓๑คน
พบทั้งผู้รอดชีวิตแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ล่าสุดตัวเลขเป็นผู้สูญหายอยู่ที่๑๐๗คน
ลงพื้นที่ไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นภาพบรรยากาศที่ทีมกู้ภัยของไทย
ลงไปปุ๊บก็รีบแบ่งงานกันทำ

กู้ภัยของไทยไปพบหนูน้อยคนนี้
ติดอยู่ที่ต้นไม้คุณสุภาษารา

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสามนับมาก็คือสี่วัน

คือต้องบอกว่าบุญรักษาน้องมากเลยนะคะ
ตอนที่กู้ภัยไปเจอน้องร้องกระจองงอแงเลย
เพราะว่าอาหารก็ไม่ได้กินถูกไหมคะน้ำก็ไม่ได้ดื่ม
ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่เกินสี่ขวบคุณ
ค่ะ แล้วต้องอยู่คนเดียวแบบนั้นน่ะ
แล้วตลอดระยะเวลาที่กู้ภัยไปเจอน้อง
คือพยายามปลอบขวัญน้องไม่เป็นไรนะหนูนะ

เป็นภาพที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้
เอาล่ะสรุปสถานการณ์ล่าสุดแบบนี้

ก่อนที่จะไปดูเรื่องของความช่วยเหลือ
ทีมกู้ภัยของไทยลงพื้นที่ไป
คุณผู้ชมจากภาพจะเห็นได้ว่าบางจุดตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ
น้ำเริ่มแห้งแต่ว่าอุปสรรคสำคัญสำหรับความช่วยเหลือ
ที่จะลงไปสู่ไปค้นหาผู้ที่ประสบภัย
ก็คือดินโครนตมที่มันสูงมาก
บางจุดเนี่ยน้ำแห้งแล้วแต่อุปสรรคสำคัญแบบนี้เลยค่ะ

บางจุดก็โครนคือมิดหัว
สูงประมาณเกือบสองเมตรอะค่ะโครนที่มันมากับน้ำอะ
เพราะว่าน้ำที่มันออกมาคือออกมาจากสรรเขื่อนที่มันเป็นดินเหนียว
ดินที่มันเป็นสีแดงแบบนี้เนี่ยนะคะ
มันชะล้างเรื่องของดินมาด้วย
เพราะฉะนั้นความยากลำบากก็คือนี่แหละค่ะเรื่องของดิน
เรื่องของสะพานที่ถูกตัดขาด
บางจุดก็ต้องใช้เรือนะคุณสุภาษาราใช้เรือลงไป
ก็มีการแบ่งงานกันทำสำหรับกู้ภัยที่ลงไปในพื้นที่เมื่อวานนี้
แบ่งงานกันทำกับกู้ภัยของลาวนะคะ
แต่เอาล่ะทุกฝ่ายตอนนี้ก็เร่งให้การช่วยเหลือชาวลาว
ที่ไปติดอยู่บนเกาะกลางน้ำต้องใช้คำว่าเกาะกลางน้ำนะ

ไปพบค่ะเมื่อวานนี้กู้ภัยของไทยไปพบผู้รอดชีวิต
จากการติดเกาะอยู่สี่วันเป็นเด็กหกคนผู้ใหญ่เจ็ดคน
แล้วก็สุนัขหนึ่งตัวก็รวมแล้วสิบสี่ชีวิต
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นจากเหตุผู้ประสบภัยทั้งสิ้นกว่า แปดร้อย คน
ที่ตอนนี้ก็ยังคงรอความช่วยเหลือในพื้นที่บ้านดอน
บ้านไซดอนโขงตำบลตามะยอยบ้านห้วยสมองเมืองสนามไซ
คือเป็นอำเภอที่เกิดเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราเนี่ย
เมืองนี้ก็คืออำเภอแขวงนี้ก็คือจังหวัดค่ะ
แขวงอัตตปือก็คือจังหวัดอัตตปือ
นายสุภาชัยนามแก้วหนึ่งในทีมกู้ภัยชาวไทย
ที่ร่วมเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย

ก็เมื่อวานนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะ
เขาได้มีการโพสต์ภาพโพสต์คลิป
บอกว่าทีมงานหน่วยกู้ภัยประเทศไทย
ร่วมกับหน่วยกู้ภัยประเทศลาว
มีการแบ่งหน้าที่กันทำเป็นระบบแบ่งงานเป็นสองสายแบบนี้ค่ะ
นำเรือลาดตระเวนค้นหาผู้ประสบภัยทางน้ำ
บริเวณบ้านไซดอนโขงแขวงอัตตปือ
พอนำเรือออกไปเนี่ยนะคะก็ไปพบชาวบ้านเป็นเด็กค่ะ
เป็นเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่จำนวนสิบสี่ราย
ไปติดอยู่ในบ้านกลางน้ำค่ะ
เพราะฉะนั้น หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
เขาก็เลยพยายามที่จะลำเลียงออกมา
แต่การลำเลียงออกมาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
จุดก็ต้องใช้เรือบางจุดก็ต้องใช้รถ
บางจุดเนี่ยก็ต้องใช้รถเนี่ยบรรทุกเอ่อ
เรือบรรทุกรถเข้าไปเพื่อจะลำเลียงน้องออกมา
ส่วนสายบีที่มีการแบ่งงานกันทำเนี่ยนะคะได้เดินทางไปที่บ้านตะหม้อหยอด
แขวงอัตตปือซึ่งห่างจากปากซองสักประมาณ หกสิบ กิโลเมตร
ระยะทางเข้าไปแน่นอนว่าคือยากลำบากอย่างที่เรารายงานกันไป
ต้องใช้รถกระบะที่มียางค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะ
แล้วก็ใช้รถเล็กจึงจะสามารถเดินทางเข้าไปได้
เพราะว่าบางจุดก็คับแคบเนี่ยนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงบ้านตะหม้อหยอดนั้น
ถนนถูกน้ำจากเขื่อนเนี่ย
ท่วมทำให้รถยนต์ทุกคันไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านไปได้
ทีมงานค่ะทีมงานทีมกู้ภัย
ทั้งจากลาวเองทั้งจากไทยเองก็เลยต้องร่วมกัน
ตัดสินใจปักหลักบอกว่าจะอยู่กันที่นั่น
ร่วมกันประเมินสถานการณ์ที่สุดแล้วก็บอกว่า
การเดินทางนั้นสามารถที่จะไปต่อได้
แต่ต้องอาศัยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
เพื่อที่จะเข้าไปให้ถึงจุดที่ผู้ประสบภัยติดอยู่
โดยการข้ามสะพานลิงที่ทางการลาวเขาไปสร้างเอาไว้
ระยะทางจากการจากถนนที่ถูกตัดขาดถึงบ้านตะหม้อ
เป็นบ้านตะหม้อหยอดสักประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตร
ทีมกู้ภัยก็เลยประสานผู้นำชุมชน
ลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบภัย
ที่อาศัยอยู่บนบ้านเกาะตะหม้อหยอด
ประมาณไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยชีวิต
คือเจ็ดร้อยชีวิตไม่สามารถที่จะลำเลียงออกมาได้
ก็เลยเปลี่ยนแผนแบบนี้
เอาเครื่องอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเวชภัณฑ์อาหารแห้งเสื้อผ้ามือสองนมผงสำหรับเด็ก
เอาไปที่ บ้านตะหม้อหยอดใช่เป็นเกาะกลางน้ำเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านบ้านหินลาดบ้านท่าหินได้รับผลกระทบหนักที่สุด
คือน้ำท่วมต้องบอกว่ามิดหลังคาเลยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะช่วยเหลือเนี่ยนะคะสำหรับสิ่งของที่จำเป็นเบื้องต้น
แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่ต้องประทังชีวิตคืออาหารเน้นเรื่องของอาหารแห้งนะคะ
นมกล่องสำหรับเด็กไฟฉายเนื่องจากว่าตอนนี้ในพื้นที่เนี่ย
ไฟส่องสว่างแทบจะไม่มีเลยนะคะยากันยุงชนิดทา
ยาสามัญประจำบ้านเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ามือหนึ่งก็ได้
รองเท้าแตะเครื่องใช้แล้วก็ผ้าห่มกันหนาวด้วย
เพราะว่าในพื้นที่ตอนนี้สภาพอากาศเริ่มหนาวแล้วด้วย
นอกจากนี้ค่ะยังไม่พบผู้เสียชีวิต
และที่ทางการรายงานนั้นเป็นเพียงผู้สูญหายเท่านั้นนะคะ
ยังไม่ได้มีการแจ้งเรื่องของยอดผู้เสียชีวิต
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการนำภาพคุณสุภาษาราเป็นภาพเรื่องของผู้เสียชีวิต
เป็นภาพเรื่องของรถของกู้ภัยที่น้ำท่วมมิดหลังคา
ปรากฏว่าภาพเหล่านั้นเป็นภาพเก่า
เพราะฉะนั้นกู้ภัยบอกว่าช่วยกันหน่อย
อย่าเอาภาพที่มันสะเทือนใจมาปรากฏมาลงในสื่อสังคมออนไลน์
เพราะว่าภาพเหล่านี้มันเป็นภาพเก่า ค่ะ

ก็เกิดอยู่ที่กัมพูชาเวียดนามเป็นภาพเก่าอย่าเอามาลงนะคะ
ส่วนทางการลาวก็มีการแถลงยืนยันค่ะ
ว่าตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดศพ
แล้วก็ผู้สูญหายตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งดำเนินการค้นหาผู้สูญหาย
คาดว่ายังคงติดค้างอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ของเจ้าหน้าที่องค์กรบรรเทาทุกข์ในพื้นที่บอกว่า
จำนวนผู้เสียชีวิตจริงน่าจะสูงกว่าที่ทางการลาวได้มีการออกแถลงการ
โดยคาดว่ากระบวนการการประเมินความเสียหาย
และจำนวนผู้เสียชีวิตอาจจะล่าช้า
เนื่องจากจุดที่เกิดเหตุภัยพิบัติอยู่ห่างไกล
การรายงานอาจจะล่าช้า
ชาวบ้านท้องถิ่นเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุเขื่อนแตกครั้งนี้เนี่ย
โอ้โห กว่า สามร้อยศพนะคะ
ส่วนเรื่องของความช่วยเหลือจากนานาชาติก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ทางการจีนได้มีการส่งทีมแพทย์กว่าหนึ่งร้อยคน
สมทบกับทีมกู้ภัยของลาวที่อำเภอสนามชัย
เพื่อให้การช่วยเหลือแล้วก็ให้การรักษาเยียวยา
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุภัยพิบัติครั้งนี้
ส่วนไทยเองค่ะได้ส่งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยพิบัติ
ลงพื้นที่ไปสมทบทางการลาวเช่นกัน
ในวันนี้สำนักข่าวโทรโข่งของลาวเนี่ยนะคะ

ได้มีการเผยแพร่ภาพชุดปฏิบัติการ

เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ถูกน้ำพัดเข้าไปติดอยู่ในป่าทึบ
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่สปลาวครั้งนี้
อกจากจะส่งผลกระทบกับคนในพื้นที่
แขวงอัตตปือ หก หมู่บ้านแล้ว
ยังส่งผลกระทบกับชาวบ้าน
ของจังหวัดสตึงเตรงของกัมพูชาด้วย
เพราะว่าน้ำที่มันไหลจากแม่น้ำของลาว
ก็คือจากเขื่อนไหลลงมา
มาบรรจบกับ แม่น้ำที่อยู่ในจังหวัดสตรึงเตรงของกัมพูชา
ตอนนี้ชาวกัมพูชาได้รับผลกระทบคือน้ำไหลไปท่วม

แล้วก็ต้องมีการอบพยพประชาชนออกจากพื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน คนแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้นอกจากเราเอง
ที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุเขื่อนแตกครั้งนี้แล้ว

กัมพูชาเองเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
จังหวัดสตึงเตรงในกัมพูชานี่อยู่ห่างจากเขื่อนนะคะที่แตกเนี่ยนะคะ
ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร
น้ำเนี่ยมันไปสมทบกับแม่น้ำเซกอง เออเกิดผลกระทบขึ้นมานะคะ ใช่